ชาวบ้านบอกโอ้โหจะปวดวัยรุ่นสองกลุ่มโอ้โหปวดเมืองมาก
ระเบิดขวดระเบิดปิงปองไล่ฟันไล่แทงกัน
อีกฝ่ายหนึ่งก็ขับรถพุ่งชนจนมีคนบาดเจ็บ
ชาวบ้านแทบจะนอนไม่ได้นี่ในซอยในย่านชุมชน
ขับรถไล่ล่ากันแบบนี้คุณผู้ชมกลางค่ำกลางคืน
ไม่หลับไม่นอนนี่ฮะ นี่ฮะได้ยินเสียงอยู่ใช่ไหมครับ
ภาพวงจรปิดหน้าบ้านครับที่ตำบลนาซายอำเภอเมืองนครพนม
ก็เห็นเหตุการณ์ที่มีรถกระบะขับผ่านไปเร็วมาก
จากนั้นไม่นานเจ้าของบ้านวิ่งออกไปมันเกิดอะไรขึ้น
เพราะว่าคือรถกระบาดเนี่ยพุ่งชนไงพุ่งชนบ้านก่อนแล้วก็มีรถจักรยานยนต์
ด้าเวฟสีดำพังอีกคันหนึ่งนะฮะทำให้คนขี่รถจักรยานยนต์
ซึ่งเป็นเยาวชนบาดเจ็บสาหัสต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลครับ
คนซ้อนปลอดภัยเพราะวิ่งหนีได้ทัน
ส่วนกระบะเนี่ยอีซูซูสีขาวเนี่ยมีนายมณ์เทียมราศีอายุ ยี่สิบหก เป็นคนขับ
แล้วก็ในปอนซึ่งเป็นหลานชายนั่งมาด้วย
ก็รอให้การกับตำรวจในจุดเกิดเหตุ
ตำรวจของนครพนมลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
เพราะว่านี่ฮะรถกระบะมันไปจอดอยู่หน้าบ้านชาวบ้านเขา
เก็บหลักฐานไปพบทั้งระเบิดขวดระเบิดปิงปอง
มีดไดย่ามีดดาบสมุไรโอ้ยมีดสปาต้า
คือวัยรุ่นที่เขามาก่อเหตุเนี่ยเขาใช้ไปปะทะกันกับคู่อริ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

ลำบากนะเสียงดังสนั่นลั่นเมืองแบบนี้นะครับ ในขณะที่ฟังคุณทัศนัย
อ่านข่าวเรื่องของวัยรุ่นพยายามจะตีกัน